ของทีมเรือมังกรทีมชาติไทยนะครับเดินทางไปแข่งขันที่รัสเซีย
นะครับในรายการชิงชำโลกก็ตั้งเป้าหมายอย่างน้อยหกเหรียญทองครับ
การเดินทางไปครั้งนี้นะครับทีมเรือมังกรทีมชาติไทย
ก็ ไปพร้อมกับทีมงานกว่าสี่สิบชีวิต
สร้างผลงานที่น่าประทับใจนะครับกลับมาให้กับแฟนชาวไทยให้ได้
เมื่อเดินทางถึงรัสเซียก็ลงซ้อมที่สนามแข่งทันที
โดยทีมเรือมังกรไทยแข่งขันทั้งหมด สิบสอง อีเวนต์นะครับ

ส่วนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบเก้า ประเทศนะครับ
ก็จะมีการเริ่มแข่งในรอบคอลิไฟล์ในวันนี้
ก่อนจะนำทีมต่างจากทุกฮีตเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปครับ

การเตรียมทีมของเราก็เตรียมทีมมาเป็นอย่างดีนะครับ
เราก็จะลงทั้งหมด สิบสอง รายการ
ใน สิบสอง รายการนี้ก็ใช้เวลาแข่ง สี่ วันนะครับ

ความคาดหวังในในครั้งนี้เนี่ย
จริงแล้วเราหวังทุกเหรียญนะครับแต่ นะครับ
แต่คิดว่าคงไม่ต่ำกว่าหกเหรียญทองในครั้งนี้นะครับ

แล้วทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ก็
มีประเทศสำคัญสิบเก้าประเทศ
โดยเฉพาะเจ้าภาพรัสเซียหรือสหรัฐอเมริกา
แคนาดาเยอรมันฝรั่งเศส
สมควรนะครับเนื่องจากสภาพค่อนข้างหนาว
ที่นั่นอากาศ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยนะครับ
มีความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการวอร์มร่างกาย
ให้อบอุ่นที่สุดทั้งก่อนแล้วก็หลังการแข่งขันครับ
เพราะว่าอากาศห้องเย็นเวลาเวลาพายมันจะมันจะออกตัวได้ไม่เต็มที่
เพราะฉะนั้นเราต้องวอร์มให้ให้ให้อบอุ่นให้ดีเลยครับ
วอร์มให้ถึงแล้วก็จะสามารถที่จะต่อสู้ช่วยเขาได้
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือคือพอแข่งเสร็จกลับมาแล้วเนี่ย
จะต้องมีความอบอุ่นร่างกายโดยทันที
จะต้องมีผ้าอุ่นผ้าร้อนอะไรมาช่วยดำเนินการ
กำลังเตรียมทีมสตาฟเรากำลังเตรียมก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา
เทคนิคต่างค่อนข้างเราค่อนข้างดีก็มองดูแล้วก็น่าจะน่าจะเก็บ เหรียญตามที่เราตั้งเป้าไว้ได้ครับ